สาวกันบ้างดีกว่านะคะสำหรับสาวแซ่บคนนี้ค่ะ
ดิวอริสลาลูกดิวลูกดิว
ช่วงนี้โอ้โหบอกเลยว่าคอนเทนต์ในไอจีเธอเนี่ย
ก็มีรูปให้ได้กดไลค์รัวโดยเฉพาะรูปล่าสุด
บอกเลยว่าตาค้างตาวาวกันอย่างนี้เลยคุณผู้ชมนะ
แฟชั่นที่แบบเห็นแล้วปล่อยผ่านไม่ได้จริง
ดูภาพเป็นไงนี่ลงอินสตราแกรมส่วนตัวบอกเลยว่าใช้คำว่าเซ็กซี่ได้สิ้นเปลืองมาก
คือหน้าผมเธอเนี่ยสวยอยู่แล้วไม่มีพร่องนะคะส่วนชุดเนี่ยก็มาในแนวเรียบเดรสสีดำคุมโทนนะคะ
แต่ที่ชาวเน็ตแล้วก็เรานี้นะคะละสายตาไม่ได้จริงคุณผู้ชมดูเองอันนี้ฉันไม่ต้องวงปากกาให้คุณดูเลยเออ
ชุดเนี่ยคือว้าวสูงปรี๊ดเลยนะฮะโชว์ให้เห็นบั้นท้ายแบบเต็มสองตาไม่เพียงเท่านั้นคือเป็น feel แบบว่าสั้นจุดเลยนะฮะ
อกจากนี้ก็มีคอมเมนต์เพื่อนในวงการเข้ามาคอมเมนต์กันเยอะเลย
ส่วนใหญ่ก็เห็นตรงกันแหละบอกว่าเออแฟชั่นเซ็ตนี้แซ่บไฟลุกจริง
เรียกได้ว่างานนี้ลูกดิวมาอวดความเซ็กซี่
แต่ละทีไม่เคยทำให้ผิดหวังจริงนะคะ
เชื่อว่าหลังจากนี้น่าจะได้เห็นความแซ่บอีกนะ
เพราะว่าตอนนี้เธอกำลังเดินทางไปอเมริกาเนอะ
เหรอเออตอนนี้นะคุณดิวเนี่ยขึ้นแท่นเป็นสาวเซ็กซี่แห่งยุคแล้วนะ
แต่งหน้าก็เก่งสายฝอเซ็กซี่สุด
หุ่นเหินนี่ไม่ต้องพูดถึงเป๊ะทุกองศาจริงครับคุณผู้ชม
ความแซ่บเบรกนี้มันร้อนแรงเหลือเกินคุณผู้ชม